ยิ้มจริงนะ ตั้งแต่ข่าวแรกโนรูมาคิ้วพันกันอยู่เนี่ย ยิ้มจริง

นวดผ่อนคลาย ปวดหว่างคิ้วเลย
ไม่ต้องผูกโบค่ะแต่จะให้ดูคลิปนี้ปกติเวลาหิว
มีแล้วเหรอ?
ก็นี่แหละเห็นแบบชัดเลย
เดี๋ยวนะดอมถามหน่อยถ้าเกิดว่าบ้านพี่เบิร์ตน้ำท่วม
พี่เบิร์ต แล้วพี่เบิร์ตติดอยู่อย่างเงี้ยกริ้งเดียวโทรหาดอม
โทรหาดอมดอมจะบอกเลย ดีใจน้ำตาไหลเลยอะไร
ไปซื้อเอง โอ้กำลังจะ

พี่ทหารแก หันดูอย่างนี้เลยนะแล้วแกก็อมยิ้ม เหลียวหลังเลยล่ะ
เออ นี่เดี๋ยวดูแววตาค่ะแววตาทหารพอเห็นเฮ้ยเฮ้ยอะไร
แล้วเดี๋ยวหันต่อมาปุ๊บเห็นแบบนี้ปุ๊บหันมามองอีกฝั่งนึง
และอะไรที่ยังมีอยู่ด้วยหมวกกันน็อกคุณผู้ชม
ยังใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย
นอกจากผมจะขี่มอเตอร์ไซค์มีใบขับขี่ปลอดภัยแล้วผมพายเรือส่งของตอนน้ำท่วมได้ด้วยครับ
ซึ่งในคลิปเห็นแบบนี้เราก็อมยิ้มค่ะ เพราะ ว่าตอน นั้นทหาร ก็ไปช่วยเหลือประชาชนเอา เจอ ในพื้นที่แบบนี้ด้วยให้ กูสตาร์ทรถให้มึงให้กูสตาร์ทรถให้มึงก็ยังดี
แต่ฝากไว้หน่อยถ้ามีเสื้อชูชีพเสื้อพยุงตัวก็จะดีนะ
ต้องพายเรือแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นห่วงเป็นไงพี่เบิร์ตอมยิ้มหรือยัง เออ โอ้นึกว่าจะรักเราไอ้ดอม